เพราะฉะนั้นเรียกว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยที่ประชุมรัฐสภาเอง
วันนี้ทั้งวันนะคะไม่ได้โหวตนายกเลย
เพราะถกกันอยู่ถกเถียงกันอยู่
กว่าจะจบลงได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้ข้อบังคับรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด
มันได้หรือไม่ได้มันใช่หรือไม่ใช่
คือกินเวลาทั้งวันเลยนะคะ
โดยถ้าไล่เรียงไปสำหรับใครที่วันนี้อาจจะไม่ได้ติดตาม

เริ่มต้นมาแรกสุดเนี่ยคุณสุธินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ
เสนอชื่อคุณพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่สอง
โดยมีเสียงสอสอรับรองเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าคน
และไม่มีพรรคไหนเสนอชื่อขึ้นมาแข่งนะคะ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอใช้สิทธิ์เสนอชื่อบุคคล ให้สภาพิจารณาเห็นชอบ ให้รับตำแหน่งหรือดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขอผู้รับรองครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปิดประชุมสภาช่วงแรกสุดเลยนะคะ

คนแรกคือคุณอัครเดชวงพิทักษโรธสสพักรวมไทยสร้างชาติ
ประท้วงบอกว่าแบบนี้นี่มันอาจจะผิดข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะ
เพราะมันถือเป็นการเสนอยติซ้ำ
เพราะเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยก็เสนอชื่อคุณพิธามาแล้ว

ญัตติเลยครับ ฉะนั้นผมขออนุญาตท่านประธานเลยครับ ขอหารือท่านประธานว่า ถ้าตรงนี้เนี่ยทางสมาชิกพรรค
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยขอเสนอเป็นญัตติเลยครับ ว่าเสนอให้มีการพิจารณา ว่าการเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยขัดต่อข้อบังคับข้อที่สิบเอ็ดของการประชุมรัฐสภาหรือไม่อย่างไรขอผู้รับรองด้วย
อะทันทีที่มีการประท้วงเสร็จปุ๊บ คุณรังสิมันต์โรมสสจากก้าวไกลก็ลุกขึ้นเหมือนกัน บอกว่า คือถ้าไม่อยากได้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ย
อย่าทำถึงขั้นเผาบ้านไล่หนูเลยดีไหม
การที่คุณเอากฎหมายที่มันต่ำกว่ารัฐธรรมนูลมาใช้เนี่ย

เพราะมันตีความด้วยว่าประสงค์ร้ายต่อรัฐธรรมนูลไหม

กฎหมายที่ให้โหวตนายกเนี่ยมันคือกฎหมายรัฐธรรมนูล

มันมีน้ำหนักมันอำนาจมันไม่เท่ากับกฎหมายรัฐธรรมนูล
การที่คุณเอา สี่สิบเอ็ด มาหักล้างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเหมือนการเผาบ้านไล่หนูหรือเปล่า พวกท่านเพียงแค่
ไม่ต้องการให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก ก็ถึงขนาดทำลายหลักการทุกหลักการที่มีในรัฐธรรมนูญลงเสีย เผาบ้านเพื่อไล่หนู
หลังจากนั้นมือก็ยกขึ้นมากันวุ่นไปหมดเลยค่ะพี่อุ๋ย
ก็มีสมาชิกลุกขึ้นประท้วงต่อเนื่องหลายคนนะครับ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสก้าวไกล
คุณจุลพันธ์อมรวิวัตรสสเพื่อไทย
ซึ่งคุณอัครเดชก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมค่ะว่า
ก็ยติการเสนอชื่อคุณพิธามันขัดต่อข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด

วนว่าไม่เข้าวนว่าเข้าแล้วก็วนกลับมาอยู่แบบนี้
คุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาเองก็ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกัน
ที่เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำซึ่งนี่เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

ถ้ามีการเสนอชื่อคุณพิธามาอีกเขาจะแย้งเรื่องนี้
แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ขัดข้อ สี่สิบเอ็ด ของข้อประชุมรัฐสภานะ
มันขัดต่อรัฐธรรมนูลด้วย โดยขอเสนอเป็นยติเหมือนกัน

ขัดต่อข้อบังคับการประชุมข้อที่สามสิบสามอย่างชัดอย่างชัดเจนนะครับ

พิทักษ์โรจน์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ
เมื่อสักครู่นี้ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ
บอกว่าผมเสนอยัตตินะครับซ้ำกับยัตติ
แสดงว่าท่านก็ยอมรับนะครับโดยปริยายครับว่า
การเสนอคุณพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตราห้าให้ดี
ข้อบังคับไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูล
มาตราห้าวรรคหนึ่งระบุไว้ชัดแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ

ให้คุณพิธาเป็นนายมนตรีซ้ำเข้ามาอีกนะครับ

ความร้อนแรงมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
คือวันนี้เนี่ยคือประท้วงกันในทุก

การที่นั่งอยู่แล้วยกมือขึ้นเหนือศีรษะแบบนั้นคือ
ท่าทีลักษณะของการจะเอ่ยประท้วง

คือไปกันถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเองก็ยืนยันนะคะว่า

โหวตนายกรอบสองนี้มันก็ไม่ใช่ยติตามข้อ สี่สิบเอ็ด
ในฐานะผู้ร่างข้อบังคับสภา

ญัตติคือข้อเสนอใดที่ให้สภากระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
แต่รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ระบุให้
สภาไปเลือกผู้ที่สมควรเป็นนายก
และประธานต้องใช้ข้อบังคับ หนึ่งห้าหนึ่ง ในการวินิจฉัย
เพื่อให้ที่ประชุมเดินหน้าต่อได้
ถัดจาก สี่สิบเอ็ด ก็มี หนึ่งห้าหนึ่ง นี่แหละค่ะที่คุยกันไม่จบ
อืม
ทำไมซีกผมถึงเถียงว่ามันไม่ใช่ยติ
ตามข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด ครับ
ท่านประธานครับแล้วพวกผมก็บอกว่า
แม้มันมีกระบวนการดำเนินการเสมือนยติ
เพราะยัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ย
ผู้ร่างผมเองหนึ่งในนั้นครับ
ผมร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนรัษฎร
เราเขียนนิยามไม่ชัดครับไปอ่านได้ดูได้
ที่ประชุมวุ่นวายอีกรอบนึงค่ะ
เพราะคุณอัครเดชวงพิทักษโรธสสรวมไทยสร้างชาติ
ก็ประท้วงบอกแปดพักไปคุยกันให้ชัดเจนก่อนดีไหม
ว่าการประท้วงเนี่ยตรงกับข้อบังคับไหนเป็นยติหรือเปล่า
แล้วก็มีการทำท่าทำทางชี้ไปที่คุณวิโรธ
คุณวิโรจน์ก็ลุกขึ้นประท้วงคุณอัครเดชเลยประเด็นเรื่องการชี้หน้า แล้วก็โอ้โหเดือดร้อนร้อนแรงกันจนถึงขั้นอาจารย์วันนอร์ปิดไมค์อะค่ะ สมาหลายสมัยท่านน่าจะรู้นะว่าการประชุมสภา
สรุปแล้วพรรคท่านเนี่ยจะให้อภิปรายหรือไม่อภิปราย นะครับพรรคท่านเนี่ยไปคุยกันก่อนนะครับแล้วพรรคร่วมแปดพรรคของท่าน ท่าน
ก็ต้องไปคุยกันก่อนว่าญัตติเนี่ยสรุปเป็นญัตติหรือไม่ญัตติเพราะ

ติ แต่พรรคก้าวไกลบอกไม่ใช่ญัตติ

เอาเอาเป็นว่าตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาการประชุมส่วนใหญ่
มันอยู่ที่ตัวเลขแค่นี้ค่ะ สี่สิบเอ็ด กับ หนึ่งห้าหนึ่ง
คือมันก็เป็นเรื่องชื่อคุณพิธานั่นแหละ ใช่
ต้องกางตำรากางระเบียบข้อบังคับการประชุมเนี่ยมาอภิปรายกัน
เพราะว่าเขาดีเบตกันว่ามันเข้าข้อไหนไม่เข้าข้อมันเป็นยัตติหรือไม่

คุณวิโรธสสก้าวไกลนะฮะบัญชีรายชื่อ
ได้อภิปราย ถึงการ ตีความ คำว่ายติ สมาหลายสมัยท่านน่าจะรู้ นะว่าการประชุมสภาต้องค
บอกไม่อยากจะเอาพจนานุกรมเนี่ยมาเปิดตีความคำว่ายัตติเลยนะ
ห้ามนำยัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกันขึ้นมาเสนออีก
ในสมัยประชุมเดียวกันเนี่ย เว้นแต่ประธานรัฐสภาจะอนุญาต
เมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป
คุณวิโรธบอกว่าจะมองตัวบุคคลอย่างเดียวไม่ได้
เพราะบุคคลคนเดียวกันแท้ เวลาเปลี่ยนคำพูดก็เปลี่ยนได้
ถึงขั้นที่วันนี้เนี่ยคุณวิโรธนี่เปิดคลิปนะฮะ ค่ะ
คือซ้ายมือนั่นคือคลิปนะฮะยังสวมแมสอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณสมชายแสวงการสวซึ่งวันนี้ไม่ได้สวมแมสนะฮะ ค่ะ
มั่นประธานรัฐสภายังคือคุณชวนหลีกภัยอยู่ ใช่ค่ะ
คุณวิโรธเอาคลิปนี้มาเปิด บอกขออนุญาตจากประธานรัฐสภาแล้ว
เป็นคำพูดของคุณสมชายเคยพูดเอาไว้กับที่ประชุมรัฐสภา
ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าท่านไปรวมมาเลย
ถึงสามร้อยเสียงเนี่ยสวก็ไม่มีปัญญาอะไรไปโหวตค้านแล้ว
นี่คลิปเนี่ยยาว สามสิบแปด วิ เปิดไม่ถึงฮะ ถูกประท้วงก่อน อ้าว
แม้ว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน

จะมีการพูดเอาไว้ในสภาแห่งนี้บางประโยค
แต่ปัจจุบันครับคนคนเดิม
สิ่งที่เคยพูดเอาไว้ กลับเปลี่ยนแปลงไปครับ
ผมขอท่านประธานเปิดคลิปแล้วผมขออนุญาตไว้แล้ว
เปิดคลิปดูฮะ ครับคุณ วิโรจน์ครับ

คิดว่าไม่จำเป็นต้องมาปิดสวิตช์หรือมาแก้มาตรานี้เลยครับ

ผมยังอยากเห็นท่านอยู่ครบเทอมอีกสองปีข้างหน้า

ท่านไปรวมกันให้ได้สักสองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเสียง
สวก็ไม่มี ปัญญาไปทำอะไรหรอกครับผมอยากให้ให้ผมนิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ในการไปโหวตค้านที่สภาแห่งนี้
เห็นว่าผู้นั้นอยู่ในบัญชีรายชื่อและเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี

ไม่รู้ตอนนั้นเขาถกเถียงกันเรื่องอะไรนะ

คุณวิโรธบอกเอาตอนนั้นเนี่ยคุณสมชายเคยบอกนี่บอก
ไม่ต้องมาปิดสวิตช์สวอะไรตอนนี้หรอก

ไปรวมกันให้ได้สักสองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเสียงเลือกตั้ง

เหมือนกับคุณวิโรธจะเอามาตั้งคำถามว่าเอ้า แล้ววันนี้
แต่พอคุณวิโรธเปิดคลิปแบบนี้นะฮะ

คุณวิโรธก็ไม่ยอมสวนกลับเหมือนกันนะครับ แม่ ค่ะ
นี่สวนกลับด้วยคำพูดแบบนี้ ให้ฟังดีกว่า

ท่านประธานครับ ให้หยุดนะครับแบบนี้ครับ

โตโตสักทีครับคุณวิโรจน์ขอโทษทีครับท่านประธานผมขอถอนคำพูดนะ
ครับ อย่างนั้นก็ท่านก็ต้องถอนก่อนครับ ก็ท่านบอก ท่านประธาน

สุดท้ายคุณสมชายก็เลยบอกต้องขออนุญาตตำหนิท่านประธานในที่ประชุมหน่อย
เซ็นอนุญาตให้เขาเปิดคลิปโดยไม่ตรวจเนื้อหาก่อนได้อย่างไร
อาจารย์วันนอร์ท่านก็ยอมรับผิดนะฮะบอกไม่ทันได้ดูจริง
แล้วก็วินิจฉัยไม่ให้คุณวิโรธเนี่ยเปิดคลิปต่อนะครับ
ส่วนคำพูดของสวสมชายในอดีต ไม่ต้องถอนก็ได้ มันคืออดีต
เพื่อให้บรรยากาศในสภาเนี่ยเดินหน้าต่อ
ทุกผู้ชมครับคลิปที่คุณวิโรธเอามาเปิดเนี่ย
เป็นการประชุมร่วมกันของรัฐสภานะฮะของชุดที่แล้วนะครับ
สมัยประชุมสมัยของสภาชุดเก่านะครับ เมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
วัน นั้นมีการพิจารณาร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญ นะครับพูดเอาไว้จะเปลี่ยนแปลงไปครับผมข
มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณสมชายแสวงการ พูดถึงมาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สว ค่ะ
บอกว่าการโหวตนายกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาปิดสวิตช์สว
ไม่ต้องมาแก้มาตรานี้ เลือก ตั้งครั้ง หน้าเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาปิด สวิตช์หรือมาแก้มาตรานี้เลยครับ
ไปรวมกันมาให้ได้ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย เสียง
สวก็ไม่มีปัญญาไปโหวตค้านคนที่สภาเห็นว่าควรเป็นนายกหรอก
นี่ฮะ แต่ณ ขณะนี้มันต้องใช้ สามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วเสียงมัน ไม่ถึง สวก็ไม่มี ปัญญา ไปทำอะไรครับ ในการค้าน ค่ะ
มีอีกช็อตหนึ่งนะฮะคุณวิโรธประท้วงเดือดอันนี้เปลี่ยนคู่

นี่คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ
โอ้โห โอ้โหแต่ละคู่นี่นะ
คู่ชกแต่ละคนนี่หมัดหนักกันทั้งนั้นเลยจริง
คุณวิโรธยืนพื้น ไมค์หักหรือยังเนี่ยผลักไมค์บ่อยเหลือเกิน ค่ะ

เป็นช่วงที่มีข่าวสารรัฐธรรมนูลให้คุณพิธา หยุด ปฏิบัติหน้าที่สมาชิก รัฐสภา

ให้ท่านประธานพิจารณาสักนิดนะครับว่า
ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว
สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่
ด้วยมติ เจ็ดต่อสอง
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเขาพูดเสร็จหรือยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาอย่างนี้
เพื่อ ประกอบการพิจารณาขอท่านประธานโปรดพิจารณา ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับต้องใช้สิทธิ์

ประธานต้องพิจารณาให้ผู้ประท้วงประท้วงก่อนครับ
เพราะไม่งั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับ
ถ้าปล่อยให้บุคคลคนนี้พูดในสภาครับ
ท่านประธานจะรับผิดชอบไหมครับ คือไป
ศักดิ์ มีศักดิ์และสิทธิ์ตามรัฐมนูล
มีสามารถที่จะอภิปรายได้ครับ
ขอประท้วงท่านผู้ที่อภิปรายนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าครับ
คืออย่างนี้ครับผมว่าระเบียบราชการเนี่ย
ก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับ
ไม่ต้องแสดงอาการกระเฮี้ยนกระหือรือขนาดนั้นนะครับ
ทำไมฮะอยากจะเข้าวัดที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ท่านประธานครับไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือครับ
เพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดก็เข้าวัดไม่ได้ฮะ

สุดท้ายคุณพิทายังไม่ออกใช่ไหม

สวกิติศักดิ์ก็เลยเก็บข้าวเก็บของบอกผมออกเองก็ได้

นี่เห็นไหมผมออกเองก็ได้

นี่แต่พักเดียวก็เข้ามาต่อ

สรุปว่า สอง ชั่วโมงผ่านไปตอนแรกที่บอกว่าเออเราน่าจะอภิปรายเรื่องนี้ใช้เวลาสัก สอง ชั่วโมงแล้วก็น่าจะโหวตกันต่อได้

ก็วนอยู่เรื่องนี้แหละว่าเข้าไม่เข้า สี่สิบเอ็ด ไหมเป็นยติหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ระหว่างที่สมาชิกรัฐสภาเขาถกเถียงกันในหลายประเด็นเกี่ยวกับการเสนอชื่อคุณพิธาในการโหวตนายกรอบสองเนี่ยว่าทำได้หรือไม่ได้
คุณหมอชลนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยก็ออกมาพูดในฐานะที่เป็นหนึ่งในคนที่เป็นผู้ร่างข้อบังคับสภาค่ะ
คุณหมอ ใช่ ถูกต้องเพื่อจะได้แบบไม่หลุดไงสไตล์นักกฎหมายอะ อยู่ในมือนี่ใช่ไหม กลางตำราอภิปรายเลยนะ
คือคุณหมอชนละนานบอกว่าการเสนอยติให้เสนอตามข้อบังคับการประชุมสภาข้อ สามสิบสอง วรรคหนึ่ง
จะมีผลต่อการลงมติถ้าเสนอตามข้อสามสิบสองวักหนึ่ง
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่เป็นไปตามข้อบังคับ

ออธิบายตรงนี้ว่า ทำไมฝั่งผมถึงถือว่ามันไม่ใช่ญัตติตามข้อ สี่สิบ
ถึงแม้การดำเนินการจะคล้ายหรือว่าเหมือนยติ
ในฐานะผู้ร่างข้อบังคับสภายติคือข้อเสนอใดที่ให้สภากระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
แต่ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย
เขาเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าให้สภาไปเลือกผู้ที่สมควรเป็นนายก
เพราะฉะนั้นประธานจำเป็นต้องใช้ข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ในการวินิจฉัย
เคสที่จะวินิจฉัยว่าไอ้เรื่องนี้
การเสนอชื่อคุณพิธารอบสองเนี่ย
มันเข้าข่ายข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ดของสภาไหมเนี่ย
ให้เป็นหน้าที่การตัดสินใจหรือการวินิจฉัยของประธานสภา
อันนี้คือ สิ่งที่หมอ ชลน่าน พยายามที่จะ ชี้แจงรัฐสภาวินิจฉัยแต่ กำกับว่าต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคือได้สามเจ็ด ทำไมซีกผมถึงเถียงว่ามันไม่ใช่ญัตติ ตามข้อบังคับข้อสี่สิบเอ็ดครับ ท่านประธานครับแล้วพวกผมก็บอกว่า แม้มันมีกระบวนการ
ผู้ร่างผมเองหนึ่งในนั้นครับ
ผมร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนรัศดร
เราเขียนนิยามไม่ชัดครับไปอ่านได้ดูได้
ญัตติคือข้อเสนอใดๆนะครับ
ที่ให้สภามีมติให้ทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ต้องมีมติให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
คำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนี่มีความหมายชัดครับท่านประธานครับ
จะไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้แล้วแต่มติสภาแต่รัฐ
ธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเขาเขียนเลยว่าให้สภาไปเลือก
ไปเลือกนะครับไม่ไปดำเนินการ
คำว่าเลือกนี่คือดำเนินการอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่มีอย่างใด
ต้องไปเลือกผู้ที่สมควรได้รับการตั้งเป็นนายก
ไม่ให้เป็นการสถาปนาไม่ให้ไปดำเนินการอย่างอื่น
ต้องเลือกอย่างเดียวตามที่เขียนไว้
เพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีคำจำเป็นว่าต้องเขียนคำว่า
ญัตตินำหน้าตัวรัฐธรรมนูญ
นี่ค่ะ คุณถากรตันทศิษย์สสพรรคไทยสร้างไทยเองก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่า
ข้อบังคับสภานั้นมันไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่าการเสนอนายก
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับระเบียบวาระการยื่นยติในที่ประชุม
แต่มันคือการยื่นเสนอตาม หนึ่งห้าเก้า และ สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญ
ซึ่งจะเสนอกี่ครั้งก็ได้
ถ้าต้องเสนอบุคคลที่อยู่นอกบัญชีรายชื่อก็ต้องทำเป็นยติ
แต่มาตรา หนึ่งสามหก ไม่ได้เขียนเอาไว้ว่านายกในบัญชีต้องเสนอเป็นยติ
ก็ไปสอดคล้องกับมาตรา หนึ่งห้าเก้า ชัดเจน
หลังจากนี้เดือนพฤษภาคมปีหน้าสวก็จะหมดวาระแล้ว
หลังจากนี้สสจะเป็นผู้โหวตเลือกนายก

มันจะกลายเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดีคะ อืม

มันจะส่งผลต่อการเลือกตั้งในรอบหน้า
เพราะตกลงจะเริ่มไม่รู้แล้วว่า
เราต้องยึดกฎหมายอันไหนกันแน่ อาศัยอำนาจเฉพาะ คือ
หลังจากเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า
วุฒิสภาเนี่ยไม่ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมาร่วมโหวต
นายกรัฐมนตรีต่อไปแล้ว
แล้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จะเป็นผู้โหวตนายกรัฐมนตรี

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้น
คุณไอติมพระฤทธวัชรสินสสพักเก้าไกลก็อธิบายนะคะว่า
การเห็นต่างว่าเข้าข่ายข้อ สี่สิบเอ็ด หรือไม่
มันเป็นเรื่องของกระบวนการที่อยากจะให้ประธานเนี่ย
วินิจฉัยแล้วค่อยเดินทางไปสู่การอภิปราย
ส่วนคุณนัทธวุฒิบัวประทุมสสพักเก้าไกลก็ทักท้วงนะคะว่า
ติที่คุณเสรีสุวรรณภานนท์สว.
และยติของคุณอัครเดชวงพิทักษ์สสรวมไทยสร้างชาติ
ประธานยังไม่ได้วินิจฉัยเลยว่ามันเข้าข้อบังคับไหน
เพราะฉะนั้นต้องวินิจฉัยให้ชัดเจนก่อน
ส่วนจะไป หนึ่งห้าหนึ่ง ก็คือให้อำนาจประธานรัฐสภา
ในการวินิจฉัยหรือไม่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ส่วนคุณอัครเดชเองสสรวมไทยสร้างชาติก็ลุกขึ้นโต้

การเสนอชื่อนายกซ้ำเนี่ยเป็นการทำผิดข้อบังคับ

ครับ สี่สิบเอ็ดกับหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็มีสองเจ็ดสองเข้ามาเอี่ยวเล็กน้อย
ไม่เป็นไรหรอกก็เอาเป็นว่าเขามีมติแล้ว

เสนอชื่อซ้ำในสมัยประชุมเดียวกันไม่ได้